ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรักจะได้พบรักในสถานที่รื่นเริง สวนสาธารณะหรือร้านอาหาร
ลักษณะเป็นคนมนุษย์สัมพันธ์ดีจะได้พบคู่รักที่เป็นคนดี
แต่ถ้ามีรักอยู่แล้วรักระยะนี้รื่นรมสมสุขสโมสร
สุขภาพ โรคเก่ากลับมากำเริบอย่างกระทันหัน เช่น ระบบสืบพันธุ์ คอและไต
ระวังการใกล้ชิดกับผู้มีอิทธิพลหรือพวกนักเลงหัวไม้
จะนำเรื่องร้อนใจหรือคดีความมาให้อาจบาดเจ็บเล็กน้อย
การเงินระยะนี้เสียเงินย้อนหลังหนี้สินที่คั่งค้างจ่ายภาษีย้อนหลัง
เป็นช่วงระยะเวลาที่จบลงอย่างไม่ค่อยสวยงามเท่าที่ควรหรือเท่าที่คิดไว้
โดยเฉพาะท่านจะต้องระวัง
การงานไม่ต้องดิ้นรนหามีงานมาให้ทำถึงที่บ้าน
ธุรกิจติดต่อต่างจะมีผู้ติดต่อเข้ามาเอง
แต่ต้องระวังอุปสรรคให้ทำงานล่าช้าหรือสูญเสียกิจการการงานเงินทองทรัพย์สิน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์